หิวไหมหิวไหม หิว แล้ ว ถ้าหิวแล้วให้ดูทางนี้คุณผู้ชมค่ะ หิว ค่ะหิว ค่ะ
ไม่ได้มีเมนูอาหารเด็ดมาเสิร์ฟหรอกนะออกตัวไว้ก่อน
กว่าอาหารก็พ่อค้านี่แหละค่ะ ขอสตาร์ทกันที่ความแซ่บแรกเลยดีกว่า
ยั่วน้ำลายกันก่อนดีกว่าตอนนี้ท้องร้องรู้ว่าสิอยู่บ้านนะ
เปิดร้านแรกที่ร้านพ่อค้าหมูกรอบกรุ๊ปเออล่ำมาเลยนะบอกต่อด้วยแล้วกันนะ
สำหรับพี่อาร์ตพระสุทธิ์ค่ะติดตามเขาตั้งแต่ตอนออกกำลังกายก็ว่าแซ่บแล้วนะคุณผู้ชม
พอคุณพี่เขามาขายหมูกรอบท้องเราร้องดังกว่าเดิมอยากกินหมูกรอบล่ะสิ
เพราะว่าหมูกรอบเขาน่ากินมากจริงแล้วขายดิบขายดี
ขณะที่สามารถนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายหมูกรอบอย่างที่ทราบไปก่อนหน้านี้
ปลดหนี้บ้านก้อนโตบ้านตั้งสิบล้านเอาไปปลดหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ตื่นมาอาร์ตพระสุทธิ์ไม่มีหนี้แล้วก็ทำสิ่งที่ตั้งใจกับครอบครัวได้สำเร็จด้วย
เจ้าตัวเนี่ยเคยตอบคำถามชาวเน็ตแบบไม่อายทำกินนะคือคนก็ไปถาม
เอายังไงไม่กลัวแบบน้ำมันกระเด็นใส่หน้าหล่อ
เหรออาร์ตบอกไอ้ร้อนมันก็ร้อนแต่ว่าทนอากาศร้อนน่าจะดีกว่าร้อนเงิน
ไม่ต้องแบบคีบลุกว่าต้องเป็นดาราอย่างเดียวไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อยแล้วก็ไม่คดโกงใคร
อย่างที่พี่อาร์ตบอกไปเงินทุกบาททุกสตางค์ตรวจสอบได้
เพราะมาจากน้ำพักน้ำแรงสุจริตนะฮะ

หั่นหมูไปทอดหมูไปแล้วนี่

ดิฉันกินข้าวเปล่าได้ทั้งวันเลยนะ มันอร่อย
พ่อค้าหล่อบอกต่ออีกหนึ่งคน
ใช่ค่ะเปิดโหมดพ่อค้าแซ่บด้วยอีกคนนึง
คือถ้าใครติดตามไอจีของหนุ่มคนนี้ก็จะทราบดีว่าเขาเนี่ยชื่นชอบการออกกำลังกาย
เป็นไงล่ะเหงื่อออกเยอะมากเลยนะกับการเล่นเทนนิส

วกกับหุ่นที่แบบว่าโอ๊ยสูงยาวเขาดีด้วยแล้วจัดได้เลยนะว่า
บอดี้ของเขาเนี่ยเหมาะมาก
อกจากจะเป็นสายออกกำลังกายแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เขาชอบเลยก็คือ
ชอบทำอาหารคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่เมื่อกี้เชอรี่บอกว่าขายไลใช่ไหม
เขามีกิจการร้านอาหารเป็นอาหารญี่ปุ่น

ด้วยคนเยอะด้วยใช่ค่ะตลาดจอร์ดแฟร์เนี่ยกำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้นะ
มาเลยมากันที่บูธของหนุ่มบอมได้เพราะว่าอาหารอร่อยมากนี่
แล้วไปนะยังไม่ได้ไปถ่ายรูปกับหนุ่มบอมด้วย เองด้วยเหรอ
เขาไปเสิร์ฟเอง เออต้องไปต้องไป ทำไมไม่เคยเจอเลยอะ
ต้องไปหลายทีหน่อย คุณไปเดินออตกจะเจอไงเขาอยู่จ๊อดแฟร์
ซึ่งบรรดาลูกค้าที่เขาไปอุดหนุนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าโอ้โห
พ่อค้าเนี่ยน่ารักเป็นกันเองแถมบริการดี ดีดูอย่างในคลิป
คุณผู้ชมค่ะฝนตกทำยังไงเดี๋ยวดูนะ ฝนตกก็กางร่มมาเสิร์ฟให้แบบนี้
น่ารักมากตัวเปียกขนาดนี้ก็ยังเดินมาเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้านะคะ
ไปที่นั่นอยากถ่ายรูปกับหนุ่มบอมยินดีเซอร์วิสบริการแฟนคลับแบบเต็มที่
หลายคนบอกอุ๊ยเห็นแบบนี้แล้วใจละลายเลยอะ
นะคะบอกเลยว่านะเขาเป็นแบบว่าปิ้งย่างแบบนี้
มองหน้าพ่อค้าไปรูดไม้ไป รูดไม้อะไรรูดไม้ ปลาหมึก รูดไม้ อ๋อ

โชคดีคุณพลอยช่วยไว้ทัน คุณผู้ชมค่ะ มีสักเมนูอีกไหมมีไหม
ทานหมูกรอบไปแล้วอาหารญี่ปุ่นไปแล้วมันชักจะแบบโอ้ย
ง่วงนะหนังท้องมันเติงปิดท้ายด้วยคาเฟ่ไปการไปทานกาแฟกันดีกว่า
บรรยากาศเลิศนะคะกับบาริสต้าก็แซ่บเหมือนกัน
คุณแบงค์ทิติค่ะคุณผู้ชม

บอย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวเนี่ยออกกำลังกายอย่างหนัก
เจ้าของตำนานเสียงออกกำลังกายชวนคิดมากไง
เวลาออกกำลังกายเนี่ยนะเวลามันบิดซ้ายบิดขวามันก็
มันต้องออกแรงมันต้องเสียงมันออกมาจริงนะ
ถ้ามันไม่ออกแรงเนี่ยนะเสียงไม่ออกแรงมันไม่มา

เหมือนมีคาเฟอีนมันวิ่งจิ๊ดอยู่ในร่างกาย
พูดถึงกิจการของเจ้าตัวหน่อยดีกว่านะคะ
เจ้าตัวควักเงินทุน สิบล้าน สร้าง คาเฟ่ ในฝัน จังหวัด ขอนแก่น ซุ้มประตูอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็จะติด กระจกเดี๋ยวพา เข้าไปชมในร้านนะครับตรงนี้
จากความซื่นชอบในเรื่องของกาแฟ
ค้นคว้าจนขึ้นแท่นเป็นบาริสต้าท่านหนึ่ง

ออกแบบคอนเซ็ปต์ร้านให้มีความเชื่อมโยงถึงเมืองไดโนเสาร์
หรือว่าเมืองจังหวัดนี้ขอนแก่นไง
เขาดังเรื่องไดโนเสาร์เหมือนห้องลงห้องแล็บอะไรอย่างนี้เนาะ
แม้จะเหนื่อยแต่แบงค์ค่ะก็บอกว่าเห็นผลตอบรับจากคนรักกาแฟแล้ว

เห็นแบบนี้แล้วมันซื่นใจมันซื่นมืดมากเลยคุณผู้ชม
ร้านเขาเท่นะออกแนวคูลเข้ากับหนุ่มแบงค์เลยคุณผู้ชม
เป็นแนวแบบลุคแบบดำเท่ใครผ่านไปนะคะที่เมืองไดโนเสาร์

นี่แหละคนไปถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะเลยเพราะว่ามุมมุมร้านเขาเท่ดีอะ โอ้นะคุณผู้ชมนะนอกจากจะได้ไปถ่ายรูป
ยังไปนั่งกินกาแฟตาแข็งตาค้างหนุ่มดูหนุ่มแบงค์ทิติกันต่อไป